มาดูชีวิตของสมปองนครไทยสงฆ์หน่อย
แม่ปองเหรอฮะ แม่ปองไม่คุ้นใช่ไหมไม่คุ้นใช่ไหมทิศสมปองหรืออดีตพระมหาสมปองค่ะ
คุณผู้ชมเกิดดราม่าอีกแล้วใช้คำว่าดราม่ารายวันได้ไหมคะ
เพราะมันมีภาพภาพหนึ่งอะภาพมาเลยค่ะมันมีภาพภาพหนึ่งนะคะ
นี่เห็นไหม ผู้หญิงไปนั่งบนตัก ทำไม
แล้วไงอะดราม่าบังเกิดสิคะรออะไร นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ พี่อีทนี่ แต่มันก็แวบนึงแหละ
มันก็แป๊บนึงไม่ได้นานอะไร เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
นี่ค่ะทิศสมปองนะคะคือแกเนี่ยไปออกรายการสแตกแดกดับในช่อง ยูทูบ ของคุณอีทโปงลางนะคะ
ชื่อว่าตอนร้ายกาดนักนะแม่ปองเปิดตัวสาวในสเปคนี่ชื่อตอนนี้นะคะ
ปรากฏว่ามีช่วงหนึ่งนี่นี่คุณผู้ชมดูภาพนี้นะ
คือถ้าเกิดว่าดูเป็นคลิปนี้ก็จะเห็นว่ามานั่งแป๊บเดียวแล้วก็ลุกขึ้น
แต่ถ้าเกิดดูเป็นภาพภาพมันนานถูกไหมภาพนิ่งภาพนิ่ง
ก็นั่งแช่นั่งแช่ใช่ปรากฏว่าชาวเน็ตไปวิพากษ์วิจารณ์เลยนะคะ
บอกว่าเอ๊ะมันดูไม่เหมาะสมนะแล้วใช้คำว่าถ้ามีคนมาใช้คำว่าผิดหวังกับเรา
เรารู้สึกโอ้โหใจนี่ไปร่วงไปตาตุ่มเลยนะ
ใช้คำว่าผิดหวังกับอดีตพระมหาสมปองซึ่งเป็นพระนักเทศชื่อดัง
วันนี้ท่านเปลี่ยนไปมากหลังจากที่ท่านลาศิกขาศึก
ท่าน top form มากอะ ใช่ ทุกเรื่องเลย มีดราม่าแทบทุกวันอะนะ นะคะบางคน
แต่บางคนเขาก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เหรอ
ท่านออกมาจากร่มกาสวพัฒน์แล้วท่านศึกแล้วนะคะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรือเปล่าท่านก็เหมือนผู้ชายทั่วไป
เหมือนสาวมานั่งบนตักพี่ต้นใช่ไหมคะ

ให้ผมตอบว่าอะไรเนี่ย มันก็ไม่แปลกไง
ก็ผมไม่ได้เป็นพระ ถูกไหมคะก็นั่งได้
เหมือนสาวมานั่งบนตักก๊อฟอะใช่ไหม
แต่นี่คือคือเขาเคยเป็นพระนักเทศมาก่อนไง คนก็เลยไปจำภาพนั้นไงเออ
แต่อย่าลืมว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลแล้วหรือเปล่า
เป็นคนธรรมดา นะคะสุดท้ายแล้วคุณอีทโปรงลาง
ต้องมีการออกมาโพสต์ชี้แจงถึงภาพดังกล่าวนะคะ
บอกว่าภาพที่น้องทีมงานนั่งตักแม่ปองเนี่ย

คุณสมปองนครไทยสงฆ์หรือว่าทิศสมปอง

นับจากนี้ขอสำรวมระวังเรื่องสุภาพสตรีอย่างเคร่งครัด
คำแนะนำของลูกเพจทุกท่าน
ปองคนเดิมเพิ่มเติมคือเป็นเด็กดี
แล้วโฟกัสนะคะไฮไลท์ตรงที่บอกว่า
ตามคำแนะนำของลูกเพจทุกท่าน

ประโยคนี้เป็นดราม่าได้อีกแล้วค่ะ

อยากให้ปรับปรุงมาจากความตั้งใจ
ไม่ใช่มาจากความต้องการของลูกเพจ

อยากให้คุณปรับปรุงจากความตั้งใจ

ไม่ใช่เพียงทำความตามความต้องการของลูกเพจ
เพราะมันจะยั่งยืนมากกว่านะคะ

ใครก็ตามที่เป็นคนรับงานให้แม่ปอง
ช่วยพิจารณาเลือกงานหน่อยได้ไหม
รักท่านต้องส่งเสริมให้ท่านสูงขึ้น
อย่าทำให้ท่านคือไปในทางที่เสื่อมเลย

แต่ว่าบางเมนก็ไปให้กำลังใจนะคะ
ว่าท่านศึกแล้วท่านก็เป็นคารวาสคนหนึ่ง

มีรักโลภโกรธหลงใช่ไหมคะ
นี่ค่ะนานาจิตตังค์มากเลยอะ

บวชมาตั้งสามสิบปีอะไรแบบนี้นะคะ